หลังจากมีการแชร์รูปนะคะ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตกับรักครั้งใหม่ของคุณแพทณปภา
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ใครหลายคนสนใจค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณแพทย์เนี่ยไม่ปล่อยให้คารังคาซังคาหัวใจใครนะคะ
ว่ากำลังคุยอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึงสิบปีอยู่จริงค่ะ

แล้วก็น้องนาฟซึ่งเป็นหลานสาวของตัวเองเนี่ย

คือเป็นเพื่อนของหลานสาวว่างี้
แต่ว่าพูดกันตามตรงแพทย์นี่ก็ยังสวยแซ่บนะ
การเนี่ยนะคะนับคือน้องผู้หญิงที่นั่งข้าง

โชว์ไหล่นิดนึงคือคุณแพทย์นี่สวยอยู่แล้วนะคะ
นั้นไม่แปลกใจค่ะที่จะมีแฟนหนุ่มรุ่นน้องนะคะ

เขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เข้ากับลูกชายน้องเลสซิ่งแบบอย่างดีมากเลยล่ะค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์เปิดใจกันเลยค่ะ
พอเป็นข่าวปุ๊บคนตีโพยตีพายไปใหญ่ละ

เสียใจเสียใจพ่อเบ้น

อ๋อเหรอ เขาเป็น best friend กัน
แปลว่าเข้ากับอาจารย์เลสได้

ก็สักพักนึงแล้วนะแต่ที่ไม่เคยพูดอะ
เพราะแพทย์ก็ไม่รู้ว่าแพทย์จะพูดไปแล้วได้อะไร
เขามาเติมในช่อง ในช่องที่แพท หายไปพอดี เออ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมองมองไปไกลถึงว่าจะโดนเทไหม
มันจะดีเหรอไปขุดคุยหรือแม้กระทั่งไปด่าเขาหรืออะไรเงี้ย

จริงแล้วเนี่ยอย่างที่แพทย์บอกเขาคบมาสามเดือนแล้ว
สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีใครหลายคนเนี่ยเห็นว่า
กับชายหนุ่มคนนี้ที่ชื่อก๊อตเนี่ยค่ะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดไปสนามบอลก็ไปนะ

ว่าเออไปเจอแบบน้องแพทย์นะคะที่แบบสนามบอล
กับชายหนุ่มคนนี้ถ่ายรูปให้ดูด้วยนะ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพทย์ออกมาบอกว่าชื่อก๊อตนั่นเองนะคะ
แล้วก็คนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
วาเลนไทยที่ผ่านมาที่ส่งช่อดอกกุหลาบให้
ช่อดอกไม้ปริศนาที่คุณแพทย์บอกว่าของใครแบบนี้เหรอ

อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเลยแพทย์บอกว่าไม่ใช่คนนี้คนเดียวที่มาจีบเธอ

มีดอกไม้ปริศนาสามช่อด้วยกัน

แต่ว่าจะใช่แฟนแบบจริงจังเรียกคำนี้ได้หรือเปล่านะคะ

เดี๋ยวเรารอมาฟังพร้อมกันดีกว่านะคะ
แล้วก็ทางฝั่งคุณเบ้นนะคะคุณเบ้นเรสซิ่งจะว่ายังไง

ใช่ค่ะโพสต์รูปครอบครัวล่าสุดก็มีดราม่า

ไปคอมเมนต์พาดพิงถึงคุณแพทย์อีกอะไรอย่างนี้
ส่วนคู่จิ้นนะคะคุณโอ๊ตปราโมทนะคะ
แพทย์ก็บอกชัดเลยนะคะว่าเคยคุยกันแล้ว

แล้วมาฟังแบบปั๊วแซ่บกันอีกทีนะ